ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรัก คู่รัก คนมีครอบครัว ความรักไม่ค่อยราบรื่น
ทำให้รู้สึกอารมณ์เสียอาจเกิดการทะเลาะวิวาทกับคู่มั่นคู่สมรส
โดยมีสาเหตุจากเรื่องเล็กน้อยแล้วบานปลายออกไปเป็นเรื่องใหญ่โตได้
สุขภาพต้องระวังจะถูกของร้อนลวก เช่น น้ำมันทำอาหารหรือทอดปลากระเซ็นใส่
มีเกณฑ์ในเรื่องการเจ็บตัวเล็กน้อยเช่นมีดบาดตะปูตำน้ำเกี่ยว
การเงินรายได้ประจำมีข่าวว่าจะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย
แต่อาจมีรายจ่ายที่ไม่ได้เตรียมตัวและหลีกเลี่ยงไม่ได้
การงานช่วงนี้งานค่อนข้างหนักบางครั้งอุปสรรคทำให้อารมณ์เสียอยู่บ้าง
คนที่เบื่อเซ็งกับงานที่ทำอยู่จะได้งานใหม่ที่สนุกสนาน
หรือได้งานที่มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวทำให้ลืมบรรยากาศเดิมๆไปได้บ้าง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์